รับกันไม่ได้อีกแน่นอนผมบอกก่อนเลย

คนขับรถตู้รับส่งนักเรียน

ข่มขืนเด็กอายุสิบสองครับ

ฮะแล้วอ้างว่าเด็กยั่ว

โอ้โหอ้างแบบนี้ได้ยังไง

ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดชุมพร

ก่อนหน้านี้นายแดนไพรเนี่ยนะครับ

เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ

เด็กหญิงผู้เสียหายผู้เสียหาย

ตำรวจจึงขออนุมัติศาลออกหมายจับครับ

เบื้องต้นนายแดนไพรเนี่ย

ผมเป็นคนขับรถรับส่งนักเรียน

แต่อ้างว่าเด็กยั่วยวนหลายครั้งจนทนไม่ไหว

ติดต่อกันนานหลายเดือนอยากจะขอโทษผู้ปกครอง
แล้วก็เด็กแล้วก็ขอโทษต่อสังคม

ของนายแดนไพรเนี่ยมีคลิปโป๊อยู่จำนวนนึง
ก็เป็นคลิปเด็กนี่แหละฮะ ล่าสุดนำตัวในแดนไพรไปดำเนินคดีแล้วครับโอ้โหคนที่พ่อแม่ไว้ใจให้รับส่งลูกหลานเขา ทำไมทำแบบนี้อะ ครับ เออ